คลิปเด็ดคลิปต่อไปส่งตรงมาจากเกาหลีค่ะ

สาวไทยไปอยู่เกาหลีจะจับปูค่ะสิ่งที่ได้ไม่ใช่ปูเป็นอะไร

ถือดีเดี๋ยวมันจะออกถุง

ไหลไปแล้วปลาไหล อะไรไหลไป เฮ้ย

อันนี้เกาหลีหรือว่าร้อยเอ็ด
คนเขาไปอยู่เกาหลี

สาวนครพนมไปอยู่เกาหลี
ใช่นี่แหละค่ะเออเห็นไหม

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่จับได้เนี่ย
คือปลาไหลหรือว่างูกันแน่นะคะ
เธอนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในแอปพลิเคชัน

ระบุแคปชั่นบอกว่ามาจับปูแต่สิ่งที่จับได้

แฮชแท็กสาวนครพนม

เงินวอนนี่ก็สกุลเงินของเกาหลีของเขานะคะ

สาวคนโพสต์บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าจังหวะที่จับได้เนี่ยโยนเลย

หายไปกับพงหญ้าแล้วนะคะ
เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่